ผมถามพี่เบิร์ดกับปุ้ยว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะเอาเงินไปทำอะไร
เราก็ได้แต่นึกคิดนึกฝันเอาไว้ใช่ไหมนะฮะ

ก็พาไปดูกันต่อว่างวดนี้อะไรศักดิ์สิทธิ์กันบ้าง
นอกเหนือจากต้นจามจุรีกับทะเบียนรถไป
ผมพาไปดูที่เรื่องราวที่คนเข้าไปกัน
กลุ่มชาวบ้านเป็นร้อยคนแห่ไปแก้บนเจ้าแม่ตะเคียนคู่
ก็คือเจ้าแม่สบายแพร่กับเจ้าแม่สบายพร
เขาอยู่ในสำนักสงฆ์บ้านริมขานอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่
เมื่อวานคนไปเยอะเพราะว่ามีคนดวงดี
เขาพากันไปโชว์ลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมา
เพราะเขาถูกไงทั้งหน้าสามตัวท้ายสามตัวเลขท้ายสองตัว

เป็นการไปแก้บนเจ้าแม่สบายแพรกับสบายพรนะครับ

เป็นตัวแทนชาวบ้านนำทีมบ้านชาวบ้านไปร่วมฟ้อนรำ
รอบต้นตะเคียนคู่ทำกลางเสียงเชียร์เสียงเต้นกันอย่างสนุกสนานทีเดียว
นะแก้บนตามที่บนว่าถ้าถูกรางวัลนะ

บางคนก็บอกว่าถ้าเกิดฉันได้ฉันสิบเก้ารอบเลย
ใครบนไว้เท่าไหร่ก็ไปลำตามนั่นแหละนะฮะ
แล้วแต่เลยนะฮะบางคนอธิษฐานด้วยว่า
ถ้าสำเร็จดังหวังอีกนะจะมาช่วยสร้างพระประธานวิหารให้มันแล้วเสร็จเลย
หลังจากรำบนบานสารเก่าครั้งที่แล้วเสร็จเจ๊หน่อยขอเสี่ยงหน่อยเถอะ
ว่าครั้งนี้จะได้หมายเลขอะไรก็เสี่ยงจับสลาก
เรียกเสียงฮือฮาเป็นระยะเลยเจ๊หน่อยก็ชู
เราขอไม่พูดแต่ให้คุณผู้ชมดูเองนะฮะ
ชาวบ้านเขาก็แห่ไปซื้อตามที่เจ๊หน่อยโชว์เสี่ยงทายขึ้นมา

ไปต่อเลยค่ะน้องจะพาปี
ขึ้นเหนือไปที่จังหวัดลำปางก็เจ้า

ร่ายรำกันแบบนี้ค่ะร่างทรงนับไปนับมาเก้า
คนค่ะไปร่วมพิธีบวงสวงรูปปั้นพญาภาพ
ฉันเพิ่งเคยได้ยินชื่อรูปปั้นพญาภาพที่สำนักสงสรรป่าตึง
อำเภอเมืองจังหวัดลำปางไปร่วมพิธีแล้วก็ไร่รำแบบนี้นะคะ
เพื่อเป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายทีนี้ชาวบ้านเอาแป้งมาทาตัว
แล้วก็โรยไปที่บริเวณฐานรูปปั้นพระศรีวลีเพื่อส่องหาเลขเด็ด
ที่ผ่านมาชาวบ้านบอกว่านำเลขเด็ดไปเสี่ยงโชคแล้วก็ถูกรางวัลกันไปหลายต่อหลายรายนะคะ
เพราะฉะนั้นงวดนี้ที่เห็นเนี่ยนี่แหละชาวบ้านบอกว่าก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันแบบนี้ค่ะ

ไปกันต่อที่วัดหนองทองอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ
มีชาวบ้านจากทั่วสารทิศแห่ไปไหว้พระขอพรหลวงพ่อเนรมิตพระพุทธรูปปูนปั้นปางมารวิชัย
ศิลปะสมัยสุโขทัยหน้าตักกว้างแปดเมตรและสูงสิบสองเมตร
ซึ่งพระครูประหลัดธนโรธปัญญาวชิโรท่านเจ้าอาวาสจัดสร้างขึ้นเพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านครับ
ชาวบ้านเชื่อกันว่าหากได้มาไหว้สักการะหลวงพ่อเนรมิตก็จะช่วยเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต
ทั้งยังสามารถขอพรให้ประสบผลสำเร็จในด้านต่างๆทั้งเรื่องหน้าที่การงานการค้าการขายและโชคลาภ
ซึ่งก็มีเสียงร่ำลือกันอีกนะครับว่ามีคนดวงดีมาขอพรแล้วไปถูกรางวัลกันจำนวนไม่น้อยเลย
ไปต่อที่วัดนิมิตธัญญามรามครับอำเภอทรายทองวัฒนาจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะ
มีชาวบ้านไปร่วมชมพิธีบวงสวงต้นตะเคียนทองชื่อว่าเจ้าแม่สีทองอายุสักประมาณสองร้อยสี่สิบสามปี
ความยาว สี่ เมตร เจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร และกว้าง เจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรครับ
โดยระหว่างที่ร่างทรงกำลังทำพิธีอยู่เนี่ยจู่มีชาวบ้านคนหนึ่งเนี่ยคนนี้ฮะ
กรีดร้องเสียงดังมีอาการแปลกคล้ายกับถูกสิงเข้าไปที่ร่าง
ร่างทรงบอกว่าโอ้เป็นพ่อปู่พญานาคเฝ้าทรัพย์นะสิ
มาอยู่ที่วัดนี้ต้องการสื่อสารบอกลูกหลานว่า
ในวันขึ้นสิบสามค่ำที่จะถึงนี้เนี่ยนะ
ขึ้นมาเพิ่มอีกหลังจากนั้นคุณผู้ชมโอ้โห

ชาวบ้านพากันไปส่องเลขเด็ดในขันน้ำมนต์กันใหญ่เลย
เนี่ยที่เขาหยดเอาไว้เนี่ยคุณผู้ชมก็ดูเองแล้วกันนะฮะ
ส่วนทะเบียนรถที่ใช้เคลื่อนย้ายต้นตะเคียนทองมาที่วัดเนี่ยนะฮะ
ชาวบ้านก็อ้าวซะหน่อยละกันนะฮะ
ทั้งต้นตะเคียนทั้งอ่างน้ำมนต์ทั้งทะเบียนรถก็ไปเสี่ยงโชคกันไป
ค่ะไปต่อเลยค่ะไปพื้นที่ภาคอีสานนะคะ
เขาไปขุดลอกขยายลำห้วยลำห้วยพระพลาค่ะท้ายหมู่บ้านสะดาว
อำเภอพระพลาชัยจังหวัดบุรีรำ
ทีนี้เขาไปเจอต้นตะเคียนต้นใหญ่เลย
ความยาวสักประมาณสิบเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางหกสิบเซนติเมตร
เราไปถามมรรคทายกของวัดบ้านสะดาว

คุณเมย์สิทธิสังบอกว่าพากันไปขอโชคขอลาบตามความเชื่อ
แล้วก็ไปติดต่อหารถบรรทุกเนี่ย
ไว้เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจแล้วก็ไว้ขอโชคขอลาบกันนะคะ
คุณเมย์เชื่อว่าต้นตะเคียนนี้น่าจะมีอายุหลายร้อยปี
เพราะลำห้วยพลับพลาเนี่ยมีตั้งแต่โบราณถูกไหม
เมื่อสามสิบกว่าปีก่อนเนี่ยเคยมีการขุดลอกไปแล้วครั้งหนึ่ง
แต่ครั้งนั้นไม่เจอไม่พบต้นตะเคียนท่อนนี้
กระทั่งมาครั้งนี้มีการขุดลอกใหม่อีกครั้งหนึ่ง
พอขุดลึกลงไปกว่าเดิมกลับพบต้นตะเคียนโผล่ขึ้นมาจากโครน

นี่นะเอามาไว้บนฝั่งแล้วก็ย้ายไปที่วัด
ส่วนนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องเดานะคะว่าถูอะไรกันรูปอะไรกัน
ก็คงหาเลขนะตามกฎนะคะ
ส่วนบรรยากาศในพื้นที่เกาะคำชโนธ
บ้านโนนเมืองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ
ตลอดทั้งวันของเมื่อวานนี้ก็คลาคล่ำไปด้วยชาวบ้าน
แล้วก็นักเสี่ยงโชคที่แห่ไปขอพร
พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา

ซึ่งจุดที่ทุกคนให้ความสนใจเป็นพิเศษ

โดยเฉพาะตามรากของมะเดือยักษ์ครับต้นนี้เนี่ย
ที่หลายคนจะจ้องกันนานหน่อยเพราะว่าต้องการ
เพ่งมองหาเลขเด็ดนั่นเอง
มีชาวบ้านบางคนนะครับบอกว่าเห็นตัวเลขถึงสามตัวเลยนะ

แต่บางคนเนี่ยก็บอกว่ามองเห็นเป็นเลขเบิ้ล
แถมยังยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพเก็บไว้ด้วย
เพื่อจะได้นำไปวิเคราะห์ตัวเลขกันต่อที่บ้าน

ก่อนจะเสี่ยงโชคลุ้นเป็นเศรษฐีในงวดที่จะถึงนี้แหละครับ